ทยาชนบุรีหน่อยก็แล้วกันนะคะพาไปดูรถไฟไปดูทำไมเออ
รถไฟนะใครก็เคยเห็นแต่ที่มันไม่ธรรมดามันคือริมทางรถไฟค่ะ
คุณผู้ชมคะอะไรอะโอ้ยมาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้
คือถุงยางเกลือน เนี่ยจริงๆนี่ภาพเลย โอ้โห
เราถึงขั้นต้องเบลอ คือมันเกลื่อนอยู่แบบนี้อยู่ริมทางรถไฟ
จริงจุดนี้เคยเป็นข่าวดังมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะ
เจ้าหน้าที่เองก็เคยไปตรวจสอบนะคะกลับมาอีกแล้วค่ะ
ในพื้นที่อยู่ริมทางรถไฟ
บางละมุงค่ะจังหวัดชนบุรีตรงนั้นมันเป็นลานอเนกประสงค์นะ
เกลือเลยเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันจะมีกองแท่งปูนคอนกรีต
เป็นหมอนคอนกรีตรถไฟอะ นับพันๆแท่งเขาบอกกองเรียงสูงจากพื้นประมาณ ห้าหก เมตร ค่ะ
แต่ในซอกของกองมันนะสิ ในซอกไอ้ตรงแท่งปูนตรงเนี้ย
เป็นซองถุงยางอนามัยหลายยี่ห้อ มีทั้งที่ใช้แล้วและยังมีที่เป็นซองสารหล่อลื่นอีก
โอ้สภาพ จุดที่พบถุงยาเนี่ยอยู่ห่างจากชานชาลาสองร้อยเมตรเองนะคะ
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟพัทยาค่ะเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ
เขาบอกจุดนี้มันเป็นพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เอาไว้เก็บหมอนคอนกรีตแบบนี้แหละ นี่เนี่ย อ๋อนี่ไงมัน สูงด้วยแล้วมันเลยมีช่องให้เป็นที่ลับตาคนอะ
โอ้ใช่ใช่อย่างที่พี่ปอบอกจริงนะลานเนี้ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยคือมันเป็นที่เก็บหมอนคอนกรีต
แล้วลานอเนกประสงค์เอาไว้ให้ชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาเอามาออกกำลังกายกัน ค่ะ
ลานตรงเนี้ยแต่ไม่รู้อะคนอะไรยังไงอะนะแม่มัด
ใช้ไอ้จุดเนี้ยที่เขาจะเอามาไว้ออกกำลังกาย อ่า
เป็นที่ที่ทำอะไรไม่ดี ใช่เขาเรียกว่าใช้ผิดวัตถุประสงค์นะ
แล้วเห็นนะไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนรับตาคนหน่อยแล้วยิ่งกลางคืนอะ
ยิ่งก็ไม่มีใครสังเกตหรอกค่ะ คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจริงๆไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เคยมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขาสั่งให้ไปตัดถางต้นไม้มาแล้ว
เพราะป้องกันที่มันจะเป็นจุดล่อแหลมและจะมา ทำอะไรกันไม่ดีแบบนี้ ค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมั่วสุมมามีเพศสัมพันธ์กัน
จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มรักร่วมเพศที่มีพฤติกรรมไม่ดีค่ะ
เขาจะมาช่วงหลังประมาณสามทุ่ม จริงๆสถานีรถไฟเขาเคยประสานตำรวจให้ส่งสายตรวจมาคอยตรวจตาแล้วนะคะ
ชาวบ้านระแวกใกล้เคียงเขาก็บอกเลยนะตอนเย็นน่ะ
มันก็จะมีชาวบ้านมาออกกำลังกายตรงนี้มาเล่นตระก้อกันนะคะ
พอหลังสามทุ่มไฟส่องสว่างมันจะไม่ค่อยมี

วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาจอดกันเป็นกลุ่มๆ
บางทีก็มาเป็นคู่รถเก๋งก็มีนะ
รถกระบะรถหรูมาจอดก็มี
อยู่ใกล้กับแท่งปูนตรงนี้เป็นประจำค่ะ
บอกจริงเห็นจนชินตาแล้วไม่ได้สนใจหรอก
แต่ตอนหลังเนี่ยพอเป็นข่าวตำรวจเข้ามาบ่อยขึ้น

เคยเป็นจุดที่เคยเป็นข่าวดังไปแล้ว
แล้วก็มีชาวบ้านเขาไปร้องเรียนเมื่อปลายปีหกสี่มาแล้วด้วย

คุณผู้ชมส่งข้อความบอกเราหน่อยดิทำยังไงดีอะ เนาะ